มาดูกรณีของเบนส์เรสซิ่งกันบ้าง
วันนี้ตำรวจตามที่ออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เรื่องของการฟอกเงินเนี่ยนะครับ
และแน่นอนนะครับวันนี้ทางทนายความของเบนท์เลสซิ่งก็ยืนยันว่า
จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก

พร้อมเตรียมแนวทางการต่อสู้คดีไว้แล้วด้วยนะครับ
หลายคนจับตามองถ้าเข้าพบเก้าโมงครึ่ง
วันนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่เบ้นเข้าพบตำรวจนะคะ
โดยทนายความของนายอัครกิจวรโรธเจริญเดช

ก็คือทนายสรรเริกอัตการนะครับ
ก็ยืนยันว่าเบนส์จะเข้าพบตำรวจตามหมายเรียกอย่างแน่นอน

แล้วก็ได้เตรียมหลักฐานเอกสารพร้อมแนวทางการต่อสู้คดีไว้เรียบร้อยแล้ว
เชื่อว่าสามารถชี้แจงที่มาที่ไปของเงินทั้งหมดได้อย่างชัดเจนนะครับ
ด้านของพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชา
การตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยครับว่า
นายเบนส์ต้องชี้แจงเรื่องเงินในบัญชีว่ามาจากไหน
ให้ไล่เรียงที่มาที่ไปจนสิ้นข้อสงสัย
เพราะก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนพบหลักฐานสำคัญ
เป็นบัญชีธนาคารของนายเบนส์
ปรากฏว่ามีเงินหมุนเวียนระหว่างบัญชีเชื่อมโยงกับนายบอยนาคคำ
ซึ่งเป็นเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา

โดยเป็นเงินหมุนเวียนจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ติดต่อกันในรอบสามปีที่ผ่านมาก็เลยเชื่อมโยงเงินกัน

ล้านบาทคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินโอนเข้า
มันมีเงินก้อนอื่นที่หมุนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับ
บอกว่าหากนายเบนส์ไม่สามารถชี้แจงเงินดังกล่าวได้

ร่วมกันฟอกเงินและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบความพิรุษของ
เงินในบัญชีในเบนท์แล้วก็การครอบครองทรัพย์สิน
บอกว่าก่อนหน้านี้ในเบ้นมีรถคันแรก
คันละประมาณแค่ล้านถึงสองล้านบาทเอง
แต่ปรากฏว่าพอจะซื้อรถอีกคัน
เป็นรถลัมโบกินี่สีเทาตั้ง ยี่สิบ ล้านบาท

เขาประมวลออกมาแล้วนะคะสำหรับอาชีพของเบนท์เรสซิ่ง
ทำไมถึงมีเงินเยอะถึงร้อยล้านบาท
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีถึงร้อยล้านบาทนะคะ
เพราะว่าอาชีพหนึ่งก็คือเป็นนักขับรถนักแข่งรถนะคะ
ก็เงินรางวัลต่างนี่เขาก็มีการประมวลแล้ว
รวมทั้งอาชีพก็คืออีกหนึ่งอาชีพก็คือการเปิด
เขาบอกว่าเรื่องของภาษีมันก็มี
มันก็แสดงออกว่ามีรายได้เท่าไหร่กันแน่ในเรื่องของร้านเนี่ยนะครับ